เข้าปากคือเหล้าแต่คำพูดของเรามันไม่เข้าหู

เล่าเข้าปากปั๊บพูดจาไม่เข้าหูแล้วคราวนี้อะไรอะ
มียิงเหรอมียิงมีมีดกันด้วยเหรอ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปดูหน่อยค่ะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยนะ
ดึกดึกดื่นตีสองกว่าเนี่ยไปดูมีคนเจ็บด้วยค่ะ

กู้ภัยก็ได้รับแจ้งว่ามีคนโดนยิงนะ
อยู่ที่ซอยสมุทรล้อมสามอยู่ที่ชนบุรี
คนเจ็บชื่อว่านายไกรสอนมากิ่งเขาเป็นช่างเกาะสร้างก็ยังเมาอยู่คุณผู้ชม
มีแผลฉีกขาดที่ข้อศอกด้านขวาฟกช้ำใต้คาง
เจ้าหน้าที่ก็ถามนายไกรสอนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายไกรสอนเขาบอกแบบนี้ว่าผมไปดื่มที่ห้องเพื่อน
เพื่อนผมคือไอ้ตานตานอยู่ที่ตลาดรัตนากร
พอเมาปั๊บเนี่ยตานมาทำร้ายผมผมก็เลยต้องกลับมา
มาบอกแม่ช่วยด้วยโดนยิงตาน่ะมันหวงแฟน
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคนที่อยู่ในวงเล่าอะ
มีอีกคนนึงเป็นผู้หญิงลักษณะแบบห้าวหน่อย

มียิงด้วยเหรอ ไม่รู้มันผม
ไม่รู้ไม่ได้ยินนะเปิดเพลงดังด้วย

ใครนะ ไอ้ตาล ทำทำพี่เรื่องอะไร พี่ทะเลาะเรื่องอะไรกันครับ ไอ้ตาล ครับ ไม่รู้มัน ไม่ได้ทะเลาะอะไรมันหึงเมียมันให้ผม ถึงเมียเขา
แล้วพี่ไปโดนทำร้ายที่ไหนโดนที่นี่หรือไปโดนที่ห้อง
ที่ห้องมันอะ
เหมือนเสียงเขายังไม่ค่อยส่างเลยนะคุณน้ำแข็ง
จะบอกว่าให้แปลนี่คือยังไงพี่กู้ภัยนี่ก็อดทนนะ
ฟังเขาถามเขาดูซิว่าตัวของนายไกรสอนจะตอบว่ายังไง

คุมตัวในตานสมพงศ์ดีวังยางอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
ตานก็ยังเมาแล้วก็ปฏิเสธด้วย
เอ๊ที่เจอคราบเลือดล่ะ
คราบเลือดในจุดที่เกิดเหตุทั้งคราบเลือดเศษแก้วตกกระจาย
ในที่สุดนะถามไปถามมา
ตานเองบอกว่าอ๋อตั้งวงกงเล่ากันกับเพื่อนสี่คน
ทีนี้พอเมามันก็พูดจาไม่เข้าหูไง
ก็เลยเกิดการเป็นเหตุการณ์ตะลุมบอลกลางวงเล่า

ขวดเหล้าใช่ไหมขวดโซดาใช่ไหม
เอามาคว่างเอามาปลากันแล้วปืนอะปืนอะไหนบอกว่ามีปืนด้วย
เขาบอกไม่มีไม่มีหรอกที่ไกรสอนบอกว่าโดนปืนอะ
ส่วนที่บอกว่าอะไรนะผู้หญิงที่ห้าวโดนปาดคอ
ตำรวจเช็คกับโรงพยาบาลในพื้นที่นะคะ
ถามว่ามีไหมคนเจ็บโดนปาดคอส่งไปโรงพยาบาล
ปรากฏว่าไม่มีคุณผู้ชมเรื่องนี้ตำรวจยังสรุปคดีไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอทั้งสองฝ่ายก่อนต้องรอให้ไกรสอนเองส่างเมาก่อน

ต้องรอให้ฝั่งในตานสั่งเมาด้วยเหมือนกัน

แต่แหมแต่ละฝ่ายพูดจาไม่ตรงกันเลย
เรื่องอาวงอาวุธตำรวจก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะ